ครับเอาจากเรื่องของพาไปกินแล้วคุณผู้ชมเราย้ำแบบนี้
อากาศมันหนาวดูแลสุขภาพให้ดี
ผู้ชายคนหนึ่งเขามีอาชีพขับรถบัสแต่เขาว่างงาน
แล้วก็มีโรคประจำตัวแต่ว่ามันหนาวคุณผู้ชม
ที่เชียงใหม่มันหนาวกรุงเทพเองก็หนาวในเชียงใหม่เขาหนาวกว่า
นอนในห้องสุดท้ายเพื่อนไปเรียกไม่ยอมออกมา
ปรากฏว่าเสียชีวิตจากอากาศที่มันหนาวจัด
ตำรวจแพทย์กู้ภัยนะฮะไปตรวจสอบ
ไปพบศพนะฮะอยู่ในหอพักที่ไม่มีชื่อ
อยู่ที่บ้านช้างค้ำหมู่สิบเอ็ดตำบลท่าวังตานอำเภอสามระพีจังหวัดเชียงใหม่
ห้องหมายเลขสิบสามซะด้วยครับ
ไปพบศพในทูลยาสุทธิอายุห้าสิบเก้าปี
ก็เป็นชาวพิสุนุโลกแต่ว่าไปอยู่ที่เชียงใหม่นะฮะ

สภาพนอนหงายอยู่คนเดียว
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่าการถูกทำร้าย
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสามถึงห้าชั่วโมง

ปกติผู้ตายจะออกไปนั่งคุยตอนเย็นกันทุกวัน
แต่เมื่อวานเงียบไม่ยอมออกมา
ก็เลยพยายามจะเข้าไปดูปรากฏว่าเอ้าทำไมแน่นิ่งไป
เขย่าก็ไม่ตื่นก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าเสียชีวิตนะครับ
ทีนี้เดิมเนี่ยผู้ตายทำงานเป็นพนักงานขับรถบัตรนำเที่ยวนะ
ที่เชียงใหม่แต่พอโควิดปุ๊บ
นักท่องเที่ยวไม่มาไม่มีงานทำ
ผู้ตายก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยฮะอยู่แต่ห้องคนเดียวครับ

สาเหตุการตายน่าจะมาจากเดิมที่เขามีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
แล้วประกอบกับในช่วงนี้เนี่ยอากาศมันก็หนาวเย็นนะฮะที่เชียงใหม่
แล้วก็จากการตรวจสอบไม่ได้มีเครื่องนุ่งห่มกันหนาวด้วย
เรื่องของอากาศหนาวนะฮะแล้วก็ร่างกายอาจจะไม่แข็งแรง

นะโดยเฉพาะทางภาคเหนือจะหนาวถึงหนาวเย็นจัดเลยนะครับ
แล้วก็มีลมแรงด้วยอุณหภูมิต่ำสุดสิบสอง
ถึงสิบหกองศาเซลเซียสสูงสุด ยี่สิบถึงสามสิบ องศาเซลเซียส
แต่ว่ายอดดอยยอดภูนั้นจะต่ำถึงสี่องศาเซลเซียต
แล้วก็มีเหมือนขามหรือว่าน้ำค้างแข็งในบางพื้นที่
ยังไงก็รักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับ